มารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจพูนสวัสดิ์ค่ะ

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เราก็ต้องมีเคล็ดลับความงามมานำเหนอ

แล้ววันนี้สองคนอยากจะรู้เคล็ดลับอะไรบ้าง
ถามได้เลยนะ อะไรคะ เอาเรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้เลยพูดนี่ ใช้เขาบ่อย

อันนี้อันนี้อยากรู้ด้วย

เราต้องทานทาให้มันแบบว่าใหญ่ขึ้นกว่าเดิม

แค่เนี้ยก็เป็นตัวช่วยให้ปากได้รูปสวยเป็นกระจับแล้วล่ะ หรอง่าย ดีเนาะ เนาะ อะ เหรอ ปากแดงเหรอ นี่ไงอันนี้น่าจะช่วยได้ นี่ไอ้ ทดลองคนแรกไหม เพราะว่าอันนี้นะแล้วมันขอบแล้วชัดแล้วแบบว่าแม่นเลย
แล้วลบออกไงอะลบออกไงอะ ลบเหรอเดี๋ยวใช้กระดานไอ้นี่ก็ใช้แปรง ไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่เอาไม่ได้ อันนี้มันไม่ได้เขียนปาก อันนี้มันเขียนไว้บอร์ด โอ้ยแล้วน้องเนี่ยให้เรามา ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้นะพูดเลยว่า วันนี้มันเป็นดินสอเขียนขอบปาก เดี๋ยวหัวแตกแล้วนะหัวแตกแล้วนะ

ปากสวยได้รูปดูเป็นกระจับ

แม่บ้านติดเรท แม่บ้านติดเรท
เล่าเลยเล่า lip liner นี่มันสำคัญและมีประโยชน์อย่างไร
Lip Liner หรือว่า Lip Pencil เนี่ยนะคะ
สำคัญมากเพราะจะทำให้ปากของเราเนี่ยเป็นรูปเป็นร่าง
บางคนปากเลอะเลือนเหมือนกาวเนี่ย

ไม่เป็นรูปเป็นร่างก็ต้องใช้ลิฟต์ลายเนอร์เขียน

และที่สำคัญเลยมันทำให้ลิปสติกติดทนนานแล้วก็ชัดขึ้นด้วย

เพราะดินสอมันแบบค่อนข้างที่จะแมทไงแม่ อ๋อ ไม่ไม่เลอะเลือน

นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
ตัวช่วยปากสวยติดทนตลอดวัน
อืม สีแดง

นี่นะคะสำหรับผิวขาวอย่างนี้นะคะ

พูดถึงเนี่ยแท่งมันปลายเล็กมากเลยนะ

คือบางทีสมมติถ้าเป็นลิปเป็นแท่งใช่ไหมมันทาไปมันก็ไม่ได้
บางทีมันเก็บขอบไม่ได้ มันต้องเป็นอย่างเงี้ย เก็บของไม่ได้มันต้องทำ ใช่

เรื่องของเฉดสีเนี่ยโอ้โหมีเยอะมากเลยค่ะ

ครอบคลุมทุกแบบว่าทุกเฉดสี
แล้วก็มีลิปสติกที่มันแบบว่าทาทับลงไปนี่มันเหมาะ

น่ารักอันน่าดูมีร่องรอยอรยธรรม
อาม่าคะอย่าดีกว่านะคะ

จริงว่าเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวเรามีป้าพิม
ป้าพิมพ์คะ lip liner ตัวนี้ดีแค่ไหนบอกหน่อยค่ะ สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์ beauty blogger ชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทย
ยินดีต้อนรับพี่ท็อปน้องอ๋อมน้องไอซ์
เข้าสู่ช่วงสวยแซ่บเวอร์กับป้าพิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องกระจับค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่กระจับทั่วไปนะคะ มันคือกระจับที่อยู่ตรงปากเราเนี่ยนะคะ
เราอยากจะให้ปากของเราเนี่ยนะคะ ดูเป็นกระจับสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ

เพราะว่าการทาลิปสติกล้วนๆอย่างเดียวเนี่ยนะคะ
โดยที่ไม่ใช้ lip liner เนี่ยบางครั้งนะคะ
ตัวลิปสติกเนี่ยจะมีเนื้อที่ค่อนข้างเหลวกว่า lip liner
ทำให้บางครั้งเนี่ยมันจะซึมออกมาตามแนวขอบปากของเรานะคะ

ดังนั้นการใช้ lip liner เนี่ยนะคะ
จะทำให้ทั้งลิปสติกติดทนมากยิ่งขึ้น คมเป๊ะมากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วก็สีติดแน่นทนนานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มี lip liner ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะคะ
ที่เลือกมาทดลองใช้นะคะ สอง ตัว สอง แบรนด์ สอง สีค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่
นอกเหนือจากเป็น lip liner ที่เข้าใจว่าสีเขาคงต้องแน่นอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
คือสามารถที่จะหมุนขึ้นมาได้เลยแบบนี้นะคะ
ทำให้สะดวกนะคะในการใช้งานคือเรียกว่า
ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเมื่อไหร่ที่กุดเราก็สามารถที่จะหมุนขึ้นมาได้เลยนะคะ
แต่ทีนี้สาวๆที่ต้องการความเป๊ะขั้นสุดนะคะ บอกว่า
เพียงแค่หมุนขึ้นมามันยังไม่ได้ค่ะ มันจะต้องหมุนขึ้นมาแล้วมันต้องแหลมด้วยนะคะ
เพราะเราเนี่ยจะต้องเก็บตามมุมกระจับขอบปากทั้งหลายของเราเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็มีกบนะคะอยู่ตรงก้นของเขาด้วยนะคะ
นี่ค่ะวิธีการดึงกบออกมานะคะ ดึงปุ๊บออกมาแบบนี้นี่ค่ะ ก็จะเป็นกบเหลานะคะ
สำหรับวิธีการทดสอบนะคะรับรองว่าเห็นกันชัดแน่นอนนะคะ
เพราะว่าพิมจะใช้ lip liner เนี่ยนะคะ เขียนรอบขอบปากเฉพาะเพียงแค่ริมฝีปากฝั่งซ้ายของพิมเท่านั้นนะคะ
แล้วทาตามด้วยลิปสติกสีแดงนะคะ
สำหรับริมฝีปากฝั่งขวาเนี่ยนะคะ พิมจะทาเฉพาะลิปสติกอย่างเดียวเท่านั้น
เพราะฉะนั้นคุณจะได้เห็นเปรียบเทียบกันไปเลยนะคะว่าข้างที่เขียน lip liner กับข้างที่ไม่เขียน lip liner เนี่ยข้างไหนออกมาสวยเป๊ะกว่ากันค่ะ
แต่บางวันก็อาจจะมีขี้เกียจบ้างอะไรบ้างเพราะมันต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ

โอ้

ดูปากป้าพิมแล้วดูรู้เลยนะคะ

ช่วยทำให้ปากดูคมแล้วก็ชัดขึ้นมากจริงด้วย
ใช่ แต่มีเรื่องหนึ่งที่สงสัยมากเลยพี่กาว
ถ้าสมมุติเรามีลิปสติกเนี่ยเป็นร้อยเฉดสีเลยนะ
เราต้องหา lip liner ให้มันแบบสีเดียวกันปะ
โอ๊ยคือเราไปดูก่อนว่าลิปสติกของเราเนี่ย

แล้วก็เอาไปเลือกให้มันใกล้เคียงกัน

เฉดสีที่มันแบบว่าเราใช้บ่อยๆ อะไรอย่าง เงี้ยเออมี่ ใช

ไม่จำเป็นที่ต้องทาแค่ขอบปาก เนี่ยพี่กาวทาไปแล้วนะ เนี่ยไม่ไม่ไม่ออกเลยนะ ติดทนมาก มัน ไม่ที่ไม่ออกเลยเป็นเพราะเฉพาะ
กาวนะ จริงๆกาวผิด ฉันผิดมาตั้งแต่
กเลยเหรอเนี่ยไม่รีบกลับเข้าใจเขาแบบชอบมากๆเพราะอะไรรู้ป่ะ
เวลาทาไปแล้วเนี่ยลิปสติกเวลาเราเราใช้ลิปสติกเป็นชายอะ
เนื้อมันจะแบบว่าเลอะเลอะเลอะอย่างเงี้ยแต่พอใช้อัน เนี้ยแล้วมันไม่เลอะขอบ ปาก นี่ คือ
วัยของน้องยังไม่ถึงวัยของคุณแม่ถึงแล้ว
ถ้าไม่มีลิฟต์ลายเนอร์ดักเอาไว้นะ
นี่ค่ะเขาเรียกว่าเนื้อลิฟต์มันจะซ่านออกตามร่องปาก
แล้วเหมือนกับ เหมือนน้ำหมาก มุม พอแก่แล้วมันจะหายไปเหรอ
มันไม่ได้หายคุณแต่ร่องปากมันจะลึกร่องลิปต่างแล้ว

เข้าใจแล้วค่ะนี่แต่อย่าเพิ่งแบบว่าปิดทีวีไปซื้อนะคะ
เบรกหน้ายังมีอีกหนึ่งยี่ห้อ เราจะมารีวิวกันพักสักครู่ค่ะตอนนี้
อีกยี่ห้อก็เลิศ เหรอ เออ เหรอเหรอเหรอ